ตอนนี้โรคไข้หูดับมีคนป่วยเยอะมากนะครับ
โคราชพบว่ามีผู้ป่วยมากที่สุด
แล้วตอนนี้ไข้หูดับไม่ใช่เรื่องเล่นนะมีคนตายด้วยนะครับ
คุณหมอทวีชัยวิศนุโยธินครับเป็นผอสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้า
นครราชศรีมานะครับ ได้พูดถึงสถานการณ์โรคไข้หูดับ
รายงานล่าสุดเนี่ย นับ มาตั้งแต่หนึ่ง มกราคมต้นปีน้ำสะอาด นะครับแล้วก็
จนถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมก่อนสิ้นเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ
พบว่าผู้ป่วยไข้หูดับมีทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ราย
ในจำนวนนี้เสียชีวิตสองราย
และถ้าแยกเป็นรายจังหวัดนำโด่งมาเลยคือโคราชครับ
นครราชศรีมา ห้าสิบแปด ราย
แล้วก็มีคนตายด้วยสองรายก็คืออยู่ที่โคราชเนี่ยนะครับ
รองลงมาคือสุรินทร์เก้า ราย ชัยภูมิ สาม ราย เท่ากันกับบุรีรัมย์ครับ
ผู้ป่วยโรคไข้หูดับครับเดี๋ยวให้ดูภาพกราฟิกนี้

อยู่ในทางเดินหายใจของหมูแล้วก็อยู่ในเลือดของหมูที่ติดเชื้อ
สาเหตุคือการกินเนื้อหมูที่มีเชื้อโดยปรุงแบบสุกดิบ
หรือไปสัมผัสกับเลือดของหมูที่มีเชื้ออยู่แล้ว
นี่นะฮะอันนี้ก็อันตรายนะและ
ยุคนี้สมัยนี้หลายคนดูคลิปวีดีโอ
มีการรีวิวกินอาหารแบบสุกดิบ
กินคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับ
ความเชื่อบางคนเขาบอกว่ากินดิบไปก่อน
บแอลกอฮอล์ตามเดี๋ยวมันก็จะไปสุกข้างในไปฆ่าเชื้อข้างใน

ผมเคยคุยกับกรมควบคุมโรคเขาบอกว่าไม่ได้เด็ดขาดนะ

อย่าเชื่อแบบนั้นอย่าทำแบบนั้นนะครับถ้าได้รับ
เชื้อเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้ผู้ติดเชื้อมีไข้สูง อุณหภูมิเนี่ยอาจจะมากกว่า สามสิบแปด องศา สูงมากๆระวังช็อกนะฮะ ปวดหัวหนาวสั่นกระสับกระส่าย ปวดข้อคอแข็งหูหูอาจจะไม่ค่อยได้ยินน่ะเขาเลยเป็นที่มาไง ค่ะ
เหมือนหูหนวกไม่ได้ยินแบบเฉียบพลันทันทีนะฮะ
ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องระมัดระวัง

อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการป้องกันเบื้องต้น

อันนี้เป็นหลักการเบื้องต้นสำหรับการกินอาหาร
ที่มีสุขลักษณะที่ดีแล้วก็ปลอดภัยนะฮะ
ขอให้ประชาชนนะครับอยากกินหมูดิบหรือว่าลาบเลือดดิบ
รวมไปถึงการปิ้งย่างก็เอาให้มันสุกก่อน
ถ้าหากว่าสงสัยว่าเรามีอาการป่วยไข้ไม่สบาย
เพราะเป็นไข้หูดับหรือเปล่าก็โทรสอบถามได้
สายด่วนกรมควบคุมโรคนะครับ